เพราะว่าไปชอบเด็กเสิร์ฟที่ร้านคาราโอเกะคนเดียวกัน
แล้วแทงอะแทงเป็นสิบแผลเลย

นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะอยู่ตรงที่จังหวัดนครปฐมค่ะ

ตำรวจสพพพุทธมณฑลก็เข้าไปตรวจสอบเหตุ
คนตายเนี่ยคือนายก้องเกียรติคำผ่องอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
คือมีแผลโดนแทงสิบเอ็ดแผลแล้วก็เจอมีดพับตกอยู่
มีเศษแก้วขวดโซดากระเด็นอยู่
ทีนี้คนก่อเหตุนั่งมองศพเพื่อนอยู่ค่ะ
คือนายอภิวัลบุญเชิญอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ยังให้การแบบวกวนเพราะว่าเมาเหล้าอยู่
บอกกันแค่บอกตำรวจแค่ว่าทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงอะนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งทั้งสองคนเป็นลูกจ้างร้านขายยาง
คนตายเพิ่งจะมาทำงานได้ไม่ถึงอาทิตย์นะ

เขม่นกันแย่งจีบสาวที่เป็นเด็กเสิร์ฟ
จนร้านปิดก็มีเหตุทะเลาะวิวาดกัน
ทีนี้ผู้ตายเนี่ยเอาขวดโซดาตีอีกฝ่ายหนึ่ง

แล้วก็เชิญเจ้าของร้านไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อด้วยค่ะ